แรกที่เราเกิดเรื่องของฝุ่นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้
ในกรุงเทพเองเหมือนจะค่อยลดผลกระทบลงไป
เริ่มจะจางหายไปบ้างแล้วบ้างแล้วแต่ยังคงมีอยู่บ้างนะ
นะฮะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดคุณผู้ชมมันยังคงเกิดมีฝุ่นเกิดขึ้นเพราะว่า
โอ้โหเผาไร่เผาต่อสั่งข้าวเนี่ยฮะเนี่ยมันคือสาเหตุหลักส่วนหนึ่งนะ
ต่างจังหวัดเนี่ยเผาไร่เผานาต่อสั่งข้าวแบบนี้
เตรียมพื้นที่ในการทำนากันมันก็ยังคงเกิดอยู่
ภาพที่เห็นนั้นอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราชนะครับนะฮะ
ก็คือจริงแล้วเราก็พูดกันมาต่อเนื่องหลายครั้งแล้วว่า
เราต้องลนลงให้เกษตรกรพี่น้องชาวนาเราเนี่ย
แต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนี้เลย
โอ้ชาวบ้านก็ยังมีการเผาอยู่ครับนะฮะ
อันนี้คือถนนสายบัวใหญ่โนนตะเถนนะฮะที่อำเภอบัวใหญ่ครับ
สองฝากฝั่งขับรถไปนะขาวโพนเต็มไปหมดเลยเพราะว่า
ชาวไร่ชาวนาเขาไปเผาต่อสั่งข้าวกันจนควันเนี่ยฮะเต็มไปหมด
แล้วก็เป็นการบดบันทัศนวิสัยตอนนี้เดือดร้อน
แล้วสิ่งสำคัญคือพอบางถนนคนขับรถก็มองไม่เห็น
อาจจะประสบอุบัติเหตุรถชนได้นะครับ
ขณะที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็มีการประกาศนะครับ
ประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน
ขอความร่วมมือพี่น้องเอ้ยงดเผากันหน่อยแล้วกันเนอ
ต่อสั่งข้าวไร่อ้อยต่างนะครับ
เนื่องจากว่าก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของของคนเผาเองนั่นแหละ
ของชาวบ้านเองนั่นแหละคุณต้องสูดดมกลิ่นสูดดมควันเข้าไป
ใช่ค่ะเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะนะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยฝุ่นควันก็หนา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละ
นายอำเภอแม่ออนนายสุเทพแสนมงคลก็ได้เป็นประธานประชุมสาธารณสุขอำเภอ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่มีค่ามลพิษฝุ่นละอองเกินมาตรฐานในตอนนี้นะคะ
ตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ฟอกอากาศแล้วก็เครื่องวัดคุณภาพอากาศ
รองรับการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ขอความร่วมมือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้ดำเนินการฉีดน้ำสร้างความชุ่มชื้นในอากาศ
ตามข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ก็จะเริ่มจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็โรงเรียนทุกแห่งเลยค่ะ
เราเข้ามาดูในกรุงเทพกันหน่อยนะฮะหลายท่านรับชมอยู่ในกรุงเทพนะครับกรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรุงเทพมหานครนะฮะก็มีการสุ่มตรวจเรื่องของค่าฝุ่นละออง ห้าสิบสี่ สถานีในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับพบปริมาณฝุ่นละ
แนวโน้มลดลงเกือบทุกพื้นที่จากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พบว่าพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นละอองตอนนี้ที่มีผลต่อสุขภาพ
ยังอยู่ที่ริมถนนประหลโยธินเขตบางเขน ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็เตือนช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะไปออกกำลังกายกลางแจ้ง
ระวังเรื่องของฝุ่นควันด้วยใส่หน้ากากอนามัยซะจะไปวิ่ง
หรือว่าคนที่ทำงานกลางแจ้งก็ต้องระวังเรื่องของฝุ่นละอองแบบนี้ด้วย
เพราะมันมีผลกับเรื่องของสุขภาพโดยตรงนะครับ
สุดท้ายแล้วค่าฝุ่นมันเกิดจากฝีมือของพวกเราเอง
ทั้งเรื่องของรถทั้งเรื่องของการเผาต่างก็คนละไม้คนละมือแล้วกันนะครับ